ช่วงนี้เตือนภัยสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ทางกรมอุตุเองก็บอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่เลยฝนตกหนัก
แรงเลยนะคะในช่วงสองสามวันนี้นะคะฝนถล่มทั่วไทยเลย
อย่างที่ปราจีนบุรีค่ะก็มีฝนตกหนักลงมา
น้ำท่วมถนนสายสามสิบสามแล้วก็สายสามศูนย์สี่
ทีนี้พอโอ้โหน้ำท่วมขนาดนี้เนี่ยนะคะถนนลื่นค่ะ
มีอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อพลิกคว่ำตกไหลทางด้วยนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมขังบนถนนสายสามสิบสามและสายสามศูนย์สี่
ช่วงตลาดอุดมศุกร์ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรี
จังหวัดประจีนบุรียังทรงตัวค่ะ น้ำเนี่ยยังท่วมผิวถนนสูงประมาณสามสิบเซน
การจราจรก็ยากลำบากนะคะเจ้าหน้าที่ปภและแขวงทางหลวงปราจีนบุรี
ปักเสาทำแนวขอบถนนเพื่อป้องกันรถตกไหลทางค่ะแล้วก็ประกาศให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง
คาดว่าต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้นะคะ ส่วนบนเขาโทนถนนสาย สามศูนย์สี่
ตำบลบุพรามอำเภอนาดีประจีนบุรีฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกน้ำตาลทะเบียนตัวหัวเนี่ย
เจ็ดหนึ่งขีดหนึ่งสี่เจ็ดสอง ชลบุรี เสียหลักแล้วพลิกคว่ำตกข้างทางที่หน้าศาลเจ้าพ่อเขาโทนเลยนะคะ
คนขับไม่ทราบชื่อกระเด็นตกจากรถบาดเจ็บสาหัสค่ะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยนำตัว
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนาดีนะคะ ส่วนจังหวัดนครราชสีมานายกอบชัย
บุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สั่งประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปภจังหวัดชลประทานสาธารณสุข แล้วก็ผู้อำนวยการเขื่อน
ร่วมกันตั้งวอรูมค่ะซักซ้อมแผนรับมือน้ำท่วมในพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอและเขตติดต่อ สามลุ่มน้ำ
เช่นลุ่มน้ำลำตะคองที่จะมีน้ำไหลผ่านหลายอำเภอถือว่าเป็นพื้นที่อ่อนไหวเลยนะคะแล้วก็น่าเป็นห่วงที่สุด
ขอให้เตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝน
ขอให้ประชาชนทุกพื้นที่เฝ้าติดตามสถานการณ์และก็ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะกลัวว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรนะคะต้องระวังฝนถล่มทั่วไทย
เพราะว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนล่าง
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
เป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังฝนร่วมกันนะคะ